เมื่อเช้านี้ก็บ่นหิวนะครับขอข้าวผัดกะเพรา นะครับ
ก็อยู่ดีมีสุขแต่แต่แต่ยังต้อง แยกจากผู้ปกครอง
แยกจากคนอื่นอีกระยะหนึ่งเพราะว่ากังวลเรื่องของการติดเชื้อนะครับ
แล้วก็ทางการแพทย์เองกำลังพิจารณาว่า
จะให้ญาตินะครับเข้าไปเยี่ยมแบบไกลเยี่ยมแบบดูตู้กระจก
หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หรือไม่นะฮะกำลังกำลังหารือกับทางแพทย์ที่เชียงรายประชานุเคราะห์อยู่
นี่คือความคืบหน้าแล้วเป็นข่าวดีของพวกเรานะครับ
ผมขออนุญาตนำมารายงานนะครับคือคือจะให้รายงานต่อเนื่อง
บางทีเราก็ไม่มีความคืบหน้านะครับตรงนี้ต้องขออภัยจริงว่า
ระยะเวลาอาจจะขาดหายไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับ
ในขณะที่มีเรื่องดีๆหลายๆเรื่องเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต่อเรื่องดีๆแต่ขอแทรก เรื่องที่เป็นปัญหานิดนึงนะครับ
เมื่อวานนี้ เราจับได้ว่ามีการสแกนความถี่ ที่เราใช้ในการสื่อสารของเรา
แล้วก็ไปเผยแพร่แต่เผยแพร่ไม่จริงนะครับ
มีการไปเผยแพร่ในสื่อมวลชน แล้วก็ออกข่าวไปว่าเรารับน้องเข้ามา หก คน
อะไรอย่างนี้ทำให้เกิดความสับสนอันนี้ขออภัยนะครับ
ทางตำรวจกำลังตรวจติดตามอยู่นะครับว่า ดำเนินการอย่างไรนะครับ
ลักษณะเป็นอย่างไรอะไรยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีการโดรนบินผิดสองเรื่องนะครับ
กำลังตรวจสอบและกำลังตามหาผู้ที่บินอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้ารายงานล่าสุดนะฮะ
รู้สึกว่าจะเรียกมารายงานตัวได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้รับ ชัดเจนตรงนี้ยังไม่เห็นว่าตรงนี้นะฮะ
แต่รายงานทางโทรศัพท์มาว่าได้นำคนที่บินโดรนผิด คือเราประกาศตรงนี้เป็นสวนเป็นจุดปฏิบัติการนะครับ
การบินโดรนก็คือการไปแทรกแซงกระบวนการในการทำงานของพวกเรา รวมทั้งไปแทรกแซงกระบวนการในการบิน เฮลิคอปเตอร์
ในการยกตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่อาจจะทำให้แทรกแซงกระบวนการต่างๆและอาจจะให้ทำให้ความเสียหายได้
ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายซึ่งเรื่องนี้เราประกาศไปสองครั้งแล้วตั้งแต่ต้นต้นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นในชั้นนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ ขอความร่วมมือและประกาศไปแล้ว
ก็ให้ความร่วมมือกับเราน้อยแต่จริงๆแล้วพี่น้องส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือดีมากนะครับ
สองรายนั้นอาจจะเป็นคนส่วนน้อยเดี๋ยวทางกฎหมายจะว่ายังไง
ผมขออนุญาตให้ทางท่านรองชูรัตน์นะครับท่านอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับเชิญฮะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่พวกเราส่วนใหญ่ส่วนมากหรือว่าเกือบทั้งหมด
ให้ความร่วมมือนะครับในการที่ ย้ายพื้นที่มาอยู่ตรงนี้ นะครับ
ทำให้พวกเราทำงานสะดวกขึ้นคำว่าสะดวกเนี่ย ผลสำฤทธิ์ของการทำงานระยะเวลามันสั้นลงนะครับ
ในรายละเอียดผมไม่พูดถึงตามที่ที่พวกเราได้เห็น แต่ มันก็ ทำให้พวกเรา ได้ภาพได้อะไรต่างๆไม่สะดวกด้วยประการใดๆ
อันนี้ก็จำเป็นนะครับ ทีนี้ จะพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ
เอาเรื่องการใช้โดรนก่อนนะครับ การใช้โดรนเนี่ย กฎกติกาเราพูดกันชัดเจนนะครับว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะ
เวลาเราไปตรวจสอบต้องดูว่าโดรนที่ท่านได้มาเนี่ย วัตถุประสงค์มี สี่ห้า ข้อ นะครับ
ซึ่งดูแล้วมันแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจนี้เลยนะครับ
เพราะอะไรท่านผู้ว่าได้พูดไปแล้ว ขอความร่วมมือพวกเราไปแล้วว่า ห้ามไลฟ์สดไลฟ์สดมันเป็นภาษาที่พวกเราพูดกัน
ในภาษากฎหมายก็คือถ่ายทอดไปควบคู่กับการปฏิบัติจริงในเวลาเดียวกันนะครับ
อันนี้ไม่ต้องพูดยากแปลยาก นะ ไม่ต้องถามว่าทำไมต้องห้ามทำไมต้องขอร้องนะครับ
เส้นทางแนวการบินอยู่ตรงไหนกว้างเท่าไหร่ อันนี้ท่านก็ไปดูเอง
อยู่ว่าสนามบินจันกระผัก สนามฮอจันกระผักก็บินเข้าไปที่เชียงราย
เพราะฉะนั้นแนวเส้นทางนี้ก็คือแนวการบินนะครับ ส่วนกว้างเท่าไหร่
ยาวเท่าไหร่นะท่านก็ไปดูเองว่าเหมาะสมหรือไม่ นะ
ถ้าจะให้ดีผมว่า งดซะไม่ใช่ว่าได้รับอนุญาตแล้ว
ตั้งแต่วันแรกจนเสร็จสิ้นภารกิจแล้วท่านก็บินตรงไหนก็ได้เออ
ระเหยลอยชายเต็มที่เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะ
ขอให้พิจารณาหน้าที่ผมก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบนะ
ระหว่างตรวจสอบก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็บินอยู่ใกล้ๆนะครับ
แม้ว่าช่วงนี้นักบินไม่ได้บินก็ตาม แต่เครื่องบินเราเตรียมพร้อม
ยี่สิบสี่ พร้อมที่จะบิน ก็แปลว่าไปบินในเส้นทางการบินนะ
ซึ่งเราไม่สามารถประกาศว่าตรงโน้นห้ามตรงนี้ห้าม
แต่เราพูดตรงนี้แล้วก็ควรจะเข้าใจนะครับ
นี่เรากำลังตรวจสอบอยู่ ส่วนเรื่องที่ ไม่น่า
ไม่ถึงวันไม่น่าให้อภัยเลยนะครับก็คือ อ่า
ถ้าเรื่องการ จูนความถี่หรืออะไรต่าง
ที่มีเสียงอะไรออกไปเนี่ยก็แปลว่าใช้เทคนิควิธีพิเศษ
นะครับ เหนือชั้นกว่าที่เราจะคิดไว้
อันนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ ถ้าใครทำก็เลิกซะนะครับ
มีอะไรมาคุยกันมันจะได้จบจบนะครับ
ถ้าอะไรที่เกี่ยวข้องผิดกฎหมายชัดเจน ก็จำเป็นจะต้องว่ากันไป
อันนี้ขอร้องนะครับ ขอร้องครั้งสุดท้าย นะ
พวกผมทำเนี่ย นะครับ เพื่อชีวิตน้องๆทั้งนั้นนะครับ
ไม่ได้ห้ามนะครับ ทีนี้ข่าวสารอะไรภาพอะไรต่างๆที่ออกไปเนี่ย
ทางการก็บอกแล้วว่าอยากไปพร้อมกันให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ
เอาข่าวส่วนกลางเอาภาพส่วนกลางนะครับ
ถ้าหลุดไปต่างๆเนี่ย นะเราไม่ต้องมาแข่งกันว่า
ค่ายไหนเก่งค่ายไหนเร็วค่ายไหนเลิศนะครับ
เลิก เลิกคิดเลิกกระทำนะ ผมว่ามัน พอเพียงแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็ส่วนเจ้าไหนนั้นที่กำลังสอบสวนอยู่ก็
ไม่ต้องไปถามข่าวถามคราวนะครับ
ก็จะดูว่ามันเหมาะสมแค่ไหนอย่างไร นะ
ก็คงจะแค่นี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในเรื่องการอำนวยความสะดวกจราจรนะ
ก็คงจะเป็นเช่นเดิมและเข้มต่อไปครับ ครับ
ก็ยืนยันนิดเดียวว่าคือเมื่อวานเนี้ย
สแกนแล้วข้อมูลมันคลาดเคลื่อนอย่างนี้ทำให้ทางราชการลำบาก
ในการตอบโจทย์กับสังคมนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติการน้องสี่คน
แต่ไป ออกข้อมูลอะไรไปเราบอกว่าเราหกคน
นะตอบโจทย์มากแต่ผมยืนยันว่าสี่คือสี่นะครับ
เรื่องที่สองก็อยากจะให้ยืนยันเรื่องน้ำ
เรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมขอความกรุณาท่านรองอธิบดี
กรมอุทยานนะครับที่เป็นหัวหน้าทีมดูแลเดินบนเขาเดินอะไร
ปันปันน้ำออกจากถ้ำเมื่อวานฝนตกหลายท่านอาจจะกลัว นะครับ
หลายท่านอาจจะกลัวว่าที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเรา
ฝนหยุดหลายวันเราจะสบายและทำงานง่าย
แต่เมื่อวานฝนตกมาต่อเนื่องนะครับวันนี้เช้าก็ยังมีนิดหน่อย
แล้วก็อากาศดีตอนนี้นะครับแต่เมฆหมอกก็ยังมา
แต่เราดูพยากรอากาศเราเชื่อว่าจะไม่มากนะครับ
ขอความกรุณาท่านยืนยันนิดนึงว่า ฝนตกเมื่อวานมีผลกระทบ
ต่อการปฏิบัติงานของเราหรือน้ำเป็นยังไงครับขอเชิญ เชิญท่านนะ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ ก็ เมื่อวานถึงวันนี้นะครับ
ก็อย่างที่เรียนเอาไว้นะครับว่าท่านผู้ว่าบอกว่า
ไม่ให้หยุดปฏิบัติการนะครับท่านรองแม่ทัพ นะครับ
ท่านก็บอกว่ายังทำต่อก็เลยทีมงานกับทางทีมของพลตรีนะครับ
สายันนะครับผบมทบสามสี่นะครับ
ก็ยังดำเนินการสำรวจอยู่ข้างบนอยู่ในเรื่องของน้ำนะครับ
ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากนะครับ ที่เรายังทำกั้นเอาไว้ในที่ต่างๆนะครับ
ก็ยังปกติอยู่นะครับสามารถที่จะรับตรงนั้นได้นะครับ
ส่วนในเรื่องของโพงถ้ำต่างๆนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ
ทั้งทีมของมทบสามสี่แล้วก็ของกรมอุทยาน
แล้วก็ทีมเก็บรังนกนะครับ ก็มีจุดที่น่าสงสัยนะครับ
อยู่บางจุดเท่านั้นแต่ว่าเดินเข้าไปมันก็ยังปีนลงไปนะครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังตันอยู่นะครับ
ก็จะคงทำไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าภารกิจจะสิ้นสุดนะครับ
การปฏิบัติงานในเรื่องของการหาทางน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
หารูโพงนะครับซึ่งทีมของทหารเมื่อเมื่อวันซืนนะครับ
เมื่อวานนี้ถึงถึงเมื่อวานนี้ก็ยังพบรูอยู่
ก็มีการปิดกั้นกันอยู่นะแต่นั้นจะเป็น อันเล็กๆน้อยๆนะครับ
ส่วนในเรื่องอื่นๆนี่คือปกติจริงๆครับครับขอบคุณมากครับ
ก็ยืนยันนะครับว่าฝนที่ตกเมื่อวานไม่กระทบต่อการปฏิบัติงานของเรานะครับ
เบนทางน้ำออกไปแล้วน้ำก็ยังออกไปเพื่อความชัวร์อีกเรื่องหนึ่งผมถามท่านรองกอบใจ
รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่ท่านรับผิดชอบสูบน้ำอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ปฏิบัติภารกิจทางด้านเทคนิคอื่นๆอีก ท่านยืนยันนิดนึงนะครับว่าน้ำเข้ามาไหมฮะ
ว่าเป็นยังไงครับ ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ก็อย่างนี้ครับ ถึงแม้จะมีฝนมาบ้างนะฮะ นะแต่ว่าการสูบน้ำภายใน
การระบายน้ำภายในเนี่ยนะก็ยังดำเนินการไปอย่างนะฮะเอ่อ
เรียบร้อยนะครับการระบายน้ำเนี่ยก็เป็นไปตามความต้องการของหน่วยค้นหาภายในนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟแล้วก็มีการสำรองไฟไว้นะครับ
ระบบสูบน้ำต่างนะฮะเราก็มีเครื่องสำรองไปในถ้ำอยู่แล้วนะครับ
ขอยืนยันว่าไม่ว่าจะฝนตกนะฮะช่วงนี้ยังไงก็ตามนะครับ
เรายังสามารถดำรงการระบายน้ำภายในถ้ำนะครับสามารถสนับสนุนการค้นหาได้ครับ
ขอบคุณครับ ครับเมื่อยืนยันทุกเรื่องนะครับ
ก็ให้ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ผมให้ข้อมูลพวกเราไปว่า
ในการปฏิบัติงานเมื่อเสร็จไปแล้วเราต้องเตรียมความพร้อมใหม่นะครับ
นักดำน้ำต้องพักให้เต็มศักยภาพเพื่อจะเอาศักยภาพที่เหลือมาใช้ในการดำน้ำต่อไปนะครับ
เราต้องไปวางถังอากาศต้องวางอุปกรณ์ความพร้อมต้องร้อยต้องดึงเชือกให้ตึงใหม่
เผื่อน้องเขาต้องใช้ในการดึงตัวขึ้นมาหรืออะไรต่างทุกจุดเราต้องกลับไปเช็คหมดเลย
ซึ่งผมให้ข้อมูลไปเมื่อวานว่า จะต้องประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ
บวกลบนิดหน่อยซึ่งจริงๆแล้วผมจะใช้คำว่ายี่สิบชั่วโมงหรือกว่านั้นนะฮะ
เมื่อวานถ้าฟังดีๆนะครับที่ผมพูดไปคือ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือกว่านั้นนะครับ
ถ้าคิดจากเมื่อวาน ยี่สิบ ชั่วโมงหรือกว่านั้นก็คงจะเป็นสองทุ่ม
หรือสี่ทุ่มอะไรของวันนี้นะครับประมาณนั้นนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
แต่ที่พวกเรายืนยันกันว่า น้ำอยู่ในสภาพที่ดี นะครับ
แล้วเราก็มีทีมเพียงพอที่จะปฏิบัติวันนี้สถานะตอนนี้
เราวางแล้วตรวจเช็คทุกอย่างพร้อม อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม
แล้วก็วางท่อออกซิเจนตามตำแหน่งที่วางแผนไว้พร้อม
ขออนุญาตประกาศกับพวกเราว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด น.เศษที่ผ่านมา
เราปฏิบัติการครั้งที่สองแล้วครับ ขออนุญาตแค่นี้นะครับนะครับ
เราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยน้องเขาเป็นครั้งที่สองภายในวันนี้
เร็วกว่าเวลาที่กำหนดประมาณสี่หรือห้าชั่วโมงนะครับ
ขออนุญาต อะไรนะครับ ตอบไม่ได้นะครับ
อนุญาตในในรายละเอียดตรงนี้เป็นการปฏิบัติการนะครับ
แต่ยืนยันว่าข่าวดีก็คือ สภาพทุกอย่างยังดีเหมือนเมื่อวาน
อากาศน้ำความแข็งแกร่งของน้องเขา
แล้วก็โดยผลที่เราดูจากเมื่อวานนี้แผนต่างๆที่เราวิเคราะห์แล้ว

วันนี้เราคิดว่าเราพร้อมเหมือนเดิม

เราเร็วกว่าเดิมได้ประมาณห้าชั่วโมงเราจะเร่งปฏิบัติการ

แต่เมื่อประมาณ สิบเอ็ด นเศษเราส่งการหน่วยปฏิบัติการเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นหน่วยปฏิบัติการบูรณาการนานาชาติเหมือนเดิม
นะครับทุกชาติชุดเดิม
แต่มีเสริมกำลังหรือผลัดเปลี่ยนกำลังบางคนนะครับ

คือเราเร็วว่า ยี่สิบ ชั่วโมงหรือหรือกว่านั้น

สัก สิบแปด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ชั่วโมง

แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะฮะ

แล้วเราหวังว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า

แต่ในรายละเอียดก็คงจะเดี๋ยวมา
ถ้ามีข่าวดีเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ

เพราะว่าผมต้องคุมแผนปฏิบัติการ
แล้วทุกท่านแต่ละเรื่องทุกคนต้องคุมหมด
ไม่มีใครที่จะว่างในการปฏิบัติการตรงนี้

ขออนุญาตตรงนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ผู้ว่าคะที่ที่เมื่อวานบอกว่าตัดสินใจนำการตัดสินใจนำน้องๆออกมาเนี่ยขึ้นอยู่กับสุขภาพของน้องๆ เราเลือกจาก น้องๆที่สุขภาพที่แข็งแรงก่อนหรือน้องๆที่สุขภาพ สิ่งที่ดีที่สุดอะ ตอนแล้วทุกอย่างขออนุญาตไม่ตอบนะเพราะว่าดีที่สุดที่ perfect ที่สุดที่ทุกคนปลอด
ภัยเรายึดตามหลักที่ทุกคนปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ท่านคะถ้าแบบนี้แสดงว่าภายในสองสามวันนี้ทุกอย่าง เรียบร้อย ใช่ไหมคะ ก็ ถ้าอากาศดีอย่างนี้แล้ว perfect อย่างนี้ ผมก็คาดหวังว่าเราจะมีข่าวดีนะครับ แล้วขอให้พวกเราให้กำลังใจคุณหมอทุกคนแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานทุกคนด้วยนะครับ เอ่อตอบยังไม่ได้ตอบว่าแต่

เราแต่คงจะในการดูแลของแพทย์อะไร
ยะหนึ่งครับ อะไรนะครับ ทีมที่
มากกว่าเดิมเมื่อวานนี้อีกนะฮะ ขออนุญาตไม่ตอบแต่เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้ว
มาบอกว่าเราใช้เจ้าหน้าที่กี่คนนะครับ

คือทางจรรยาบรรณทาง การเปิดชื่อ
ให้เกิด ความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับ
แต่จริงแล้วผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับ
แล้วก็มีการที่ส่งชื่อผิดด้วยนะครับก็เราก็

แต่ขออนุญาตว่าทุกคนรู้จะลงยังไงก็ตาม

เกรงใจครอบครัวที่ยังไม่ได้ออกมา

ผมยังยืนยันว่าเป้าหมายของผมคือทุกคน
คือสิบสามคนต้องปลอดภัยทุกคน
รายละเอียดตรงนี้มันเป็นรายละเอียดมาก